ถ้าไม่นับข่าวการช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวงของไทยแล้ว
ข่าวใหญ่ที่สื่อมวลชนต่างประเทศจับตามองในช่วงที่ผ่านมา
ก็คือการพบกันของสองผู้นำชาติมหาอำนาจ
ผู้นำสหรัฐกับผู้นำรัสเซียนะครับ

ก็เกิดขึ้นท่ามกลางข้อกล่าวหาที่ว่ารัสเซียนั้น
เข้าไปแทรกแทรงการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐ
จนทำให้โดนัลดทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง

จากการแสดงความเห็นในเชิงไม่เชื่อมั่นหน่วยงานสหรัฐ
ต่อกรณีการสอบสวนข้อกล่าวหารัสเซียแทรกแทรงการเลือกตั้ง
ล่าสุดประธานาธิบดีทรัมป์
แสดงท่าทีกลับลำโดยระบุว่า
สิ่งที่เขาได้พูดไปเป็นการพูดผิด
และได้แสดงความเชื่อมั่นในการทำงานของทีมสอบสวน
แต่ดูเหมือนการกลับคำในครั้งนี้
จะมีหลายอย่างที่ไม่เป็นใจ
แม้แต่ไฟในห้องแถลงข่าว
โอ้โฮเขาตั้งแต่ปล่อยไฟ
นั่นคงคืออาทิตย์อินเตลเจนส์

แต่นั่นโอเค
การพบกันระหว่างผู้นำสาวรัฐและประธานาธิบดีรัสเซีย

แต่ครั้งนี้ก็ถูกจับตาเป็นอย่างมาก
พาเวล เฟลเกนฮอลเลอร์ นักวิเคราะห์ด้านการทหารรัสเซียเชื่อว่า สิ่งที่ทั้งสองคนหารือกันตลอด
ชั่วโมงน่าจะมีประเด็นมากกว่านั้น
แต่การที่ทุกฝ่ายกล่าวถึง
แต่ข้อกล่าวหาแทรกแทรงการเลือกตั้ง
ที่ทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์ได้รับชัยชนะ
นั่นทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์

จริงแล้วเขากับประธานาธิบดีปูติน

แต่น่าอายที่ไม่มีใครสนใจ
มันก็ไม่ชีวิตเราพูดถึงเรื่องมีโลกวิว

และคนในรัฐไม่ใช้

เอาหน่าที่พระเจ้าปุชฎ์สำคัญมาก

ในการให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ทั้งสองคุยกัน

แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนในรายละเอียด

จะต้องชี้แจงรายละเอียดต่อสภาในสัปดาห์หน้า